เขารวมตัวกันทำกระทงผ้าป่าพระอินทร์คุณค่ะเขาบอกว่าสวยงามมากเดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้เป็นการสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมมอนด้วยนะไปที่ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมมอนนครชุมนะคะ
อยู่ในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีชาวไทยเชื้อสายมอนลุ่มน้ำแม่กลองเนี่ยค่ะ
นี่อยู่ในตำบลบ้านม่วงตำบลนครชุมและตำบลคุ้งพยอมนะคะเขาช่วยกันเตรียมตกแต่งเปิงฮากาวอิน
หรือกระทงผ้าป่าพระอินทร์นั่นเองและเดี๋ยวเขาจะไปลอยที่ท่าน้ำวัดใหญ่นครชุม
อันนี้คือลอยในช่วงงานประเพณีลอยกระทงเลยนะสำหรับวิธีการทำกระทงผ้าป่าอินเนี่ยค่ะ
จากนั้นก็จะนำก้านกล้วยเนี่ยค่ะสี่ก้านมามัดรวมกันแล้วกลัดแล้วยึดด้วยก้านไม้ไผ่ให้เป็นทรงจั่วแบบนี้
แล้วก็ดอกไม้ทงสีต่างแบบสวยงามมากเลย
และในกระทงใส่ข้าวตอกดอกไม้หมากพลูยาเส้นทูบและเทียนลงไปด้วย
รวมถึงสิ่งของต่างก่อนที่จะเอาลอยลงไปในแม่น้ำใช่ไหม
อันนี้ก็ถวายเป็นพุทธบูชาและเป็นการขอขมาพระแม่คงคาด้วย
จัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปีแบบนี้นะคะ
โดยชาวบ้านเนี่ยเขาจะรวมตัวกันมาร่วมกันทำกระทง
หนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทง
หรือว่าถ้าเป็นกระทงผ้าป่าพระอินทร์เนี่ย
ก็จะทำกันหนึ่งชุมชนหนึ่งกระทงเลยก็มีเหมือนกัน
จะทำจากวัสดุจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ
เพื่ออะไรไม่ให้มันเป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อม
และไม่ให้มีผลกระทบต่อสัตว์น้ำ
และชาวบ้านที่อยู่ปลายแม่น้ำด้วยเห็นไหม
ยังคงเป็นการสืบสารประเพณีดีกันอยู่นะคะ
แต่ละที่อย่างที่บอกแหละก็จะแตกต่างกันออกไป

มันรู้สึกอะไรเข้าปากไม่รู้ตอนอ่านข่าว

ออกข้างนอกเลยได้ไหมตอนนี้
เออได้แบ่งคุณชนะบ้างก็ได้นะ

เห็นไอเดียการทำกระทงมากมายแต่แต่ละประเพณีน่าสนใจ